กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เรือที่มันเป็นเหมือนเรือลากจูงแล้วก็ต้องบอกว่า
คือก็มีคนที่เป็นชาวเรือเนี่ยเขาอาศัยนอนอยู่ในเรือเลย ใช่ค่ะ
มันมีเยอะนะคะหลายครอบครัวล่าสุดมันไปเกิดเหตุสลดกับครอบครัวนี้
หลังจากที่เขานอนหลับอยู่กันหมดกลางดึกเรือมันรั่ว
และไอ้ตัวที่ปั๊มน้ำที่สูบน้ำออกจากเรือมันเสีย
หลังจากนั้นเรือมันค่อยๆจมลงครอบครัวนี้มีกันสี่คน
พ่อแม่ลูกสาวสองคนคนโตสิบสองคนเล็กสามขวบ
คุณผู้ชม คุณแม่และลูกเล็กสามขวบเสียชีวิตจมนะคะ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหคือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เศร้าสลดมาก
อยากให้คุณผู้ชมไปลองดูนาทีตอนที่กู้ภัย
พยายามลงไปงมหาลูกคนเล็กสามขวบกับร่างของแม่ค่ะ

อุ้มอุ้มไปเลยเด็กนั่นแหละอุ้ม อุ้มไปเลย

คือมันสะเทือนใจนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวพี่สาวเนี่ย
อายุสิบสองปีที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เห็นสภาพน้องสาวตัวเอง
ยังเล็กอยู่เลยน้องสามขวบเท่านั้นแล้วก็มารับรู้ว่าน้องเสียชีวิต
กู้ภัยลงไปงมเอาลูกคนเล็กขึ้นมา
เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินแล้วกู้ภัยพูดว่าคือเหมือนกับว่ามันแพมเพิร์ตอะค่ะ
มันทำให้ตัวน้องเขาลอยขึ้นมา ค่ะ
แต่จริงแล้วแม่เนี่ยขึ้นมาก่อนตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ
ทีนี้อย่างที่เห็นล่ะค่ะคือเขาใช้เวลาอยู่สักสามสิบนาที
สุดท้ายเจอน้องเด็กหญิงวัยสามขวบนะติดอยู่ในเรือยนลากจูง
คือติดกับหลังคาค่ะลอยขึ้นมา ตรงเนี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แถวใกล้กับท่าน้ำโรงเรียนพรพินิจพิทยาคารหมู่สี่
ที่ตำบลสำเภาล่ม ก็เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการส่งค่ะ
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
อย่างที่บอกมีคนเสียชีวิตสองสองรายค่ะก็คือนางมาริทิพ
แจ้งลาอายุห้าสิบสี่ปีคนเป็นแม่แล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะคะ
ส่วนคนรอดชีวิตก็คือลูกสาวคนโตค่ะซึ่งก็คือน้องผู้หญิง
ที่ยืนร้องไห้เมื่อสักครู่นี้และอีกคนนึงก็คือคนเป็นพ่อ
นายสมยศรังศรีชาติอายุหกสิบสี่ปี
ก็เราย้อนไปดูตอนเกิดเหตุหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมคะ
มันเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
ครอบครัวคนขับเรือสีชีวิตนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเขานอนหลับอยู่บนเรือค่ะ
ชื่อว่าเรือเอกสินทรัพย์ก็ใช้เป็นบ้านพักเลยแหละเขานอนกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
เรือลำนี้ไม่ได้ถูกเอาไปใช้งานนะคะเพราะว่ามัน เป็นเรือที่เป็นเรือยนต์ที่ชำรุดแล้ว ค่ะ ค่ะ
เรือนี้นะคุณผู้ชมทีนี้มันก็จะมีเรืออีกอีกลำนึงอะ อ่า
ซึ่งลำที่เขานอนคือเอกสินทรัพย์แต่ คุณผู้ชมดูขวามือนะ ค่ะ ค่ะ
ขวามือคือลำที่ชื่อว่าเอกนาวี มันเป็นเรือที่จอดอยู่อยู่ใกล้กัน ค่ะ
ทีนี้ไอ้ลูกลอยเนี่ยของเอกสินทรัพย์ก็คือด้านซ้ายมือ
มันขัดข้องปรากฏน้ำไหลเข้าเรือค่ะแล้วเครื่องปั๊มน้ำมันเสียเนี่ย
สูบน้ำออกจากเรือไม่ได้สุดท้ายเรือที่ครอบครัวนี้นอนอยู่จมค่ะ
แล้วมันทำให้ไปรั้งไปดึงไอเรือเอกนาวีจม ตามลงไปด้วยไงพี่ปอ อ๋อ ค่ะ
นะเพราะมันถูกลากจูงกันอยู่ ใช่ ผูกอ่าอ่าไว้ด้วยกัน
ตอนเกิดเหตุค่ะคนเป็นพ่อคุณสมยศตอนนั้นตะโกนเลยนะคะบอก
เรือเอียงเรือเอียงเรือจะจม จังหวะนั้นเขาบอกเขาเข้าไปช่วยลูกสาวคนโตออกจากเรือนะคะ
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะไหว้เข้าฝั่งได้ พยายามที่จะไปช่วยภรรยาต่อค่ะ
ที่ติดอยู่ในเรือปรากฏช่วยออกมาได้นะแต่ภรรยาอาการสาหัส
แล้วสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วย ตัวคนเป็นพ่อคุณสมยศเนี่ยหมดแรงนะคะ
แล้วก็จมน้ำโชคดีนะชาวบ้านพอเห็นเหตุการณ์ปุ๊บรีบเลย
รีบเข้ามาช่วยพาเขาขึ้นจากน้ำค่ะแต่อย่างที่บอกว่าลูกสาวคนเล็กอะ
ช่วยไม่ทันแล้ว ก็จมลงไปกับเรือ ค่ะ
จนสุดท้ายน้องเสียชีวิตตามแม่นะคะ ลูกสาวคนโตค่ะคุณผู้ชม
น้องก็ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจ เล่าด้วยอาการตกใจว่าได้ยินเสียงพ่อตะโกน
ไม่ทันขาดคำเลยเรือมันก็จมลงไปเร็วมาก ค่ะ
พ่อช่วยตัวเขาออกมาก่อนว่ายน้ำเข้าฝั่งแต่แม่กับน้อง
ไม่ทันค่ะลองฟังเสียงน้องค่ะ

คนเป็นพ่อนายสมยศเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บ
อย่างที่บอกจริงๆตอนแรกในอาการสาหัสอยู่เหมือนกันนะ
เพราะเจ้าตัวในสำลักน้ำและเป็นลมหมดสติไปด้วย
พอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาก็ปลอดภัยค่ะ

เจ้าตัวยังตกใจแล้วก็ยังเศร้าศกเสียใจ

ไปเอาเมียขึ้นไป เสียใจกับลูก

ลูกคนแรกขึ้นมา

ก็เลยผมก็
ขึ้นมาปุ๊บไปชักไฟออก
อยากไปออกก็ไม่ขึ้น
ขึ้นผมก็เอาหน้ากากโดดลงไปดำ

เจอก็ถีบตัวขึ้นมาดึงขึ้นมาเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือเสียง
การบอกเล่าของคนเป็นพ่อนะคะคุณสมยศ
เขายังเล่าตอนนาทีเกิดเหตุแบบนี้ด้วยนะว่า
คือตอนนั้นทุกคนหลับกันหมดรู้สึกตัวอีกทีคือเรือมันจมแล้วล่ะ

เพราะเรือมันจมเร็วมากมันเอียงตะแคงแล้วจมลงไปในน้ำเลย
ตัวเขาเองเขาพยายามนะจะช่วยชีวิตภรรยา
แล้วอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้แหละเขาช่วยลูกสาวคนแรกก่อน
ตัวเองก็ถูกไฟดูดพยายามลงน้ำไปงมร่างภรรยาที่ติดอยู่ในเรือ
ตอนขึ้นมาเนี่ยช่วยภรรยามาได้นะ
ภรรยาเองตอนนั้นยังรู้สึกตัวและหายใจอยู่เลย
เขาพยายามเป่าปากเพื่อให้ภรรยารอดชีวิต

แต่สุดท้ายภรรยาเสียชีวิตไงแล้วเจ้าตัวก็หมดสติไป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

เสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียทั้งภรรยาและลูกคนเล็กในเวลาเดียวกัน

เรือมันจมเนี่ยมันใกล้มันอยู่ใกล้เคียงกับสามแยกวัดพนันเชิงค่ะ

ส่งจัดคนมาผูกเรือลำอื่นไม่ให้ไหลออกไป

ทำการกู้ซากเรือที่จมต่อไปค่ะ
ส่วนศพนะคะของผู้เสียชีวิตทั้งแม่และลูกเล็กสามขวบ
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลต้องมีการชนะสูตรก่อนค่ะ

ประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุราชต่อไป
แล้วก็จะมีการกู้ซากเรือที่จมนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ ค่ะ